ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมจะมาชุมนุมกัน
ไปถามบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมตอบว่ายังไงบ้างครับคุณ
คือวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรี
เขาเลื่อนมาจริงปกติจะประชุมทุกวันอังคาร

นักข่าวของเราไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กรณีนี้แหละค่ะกรณีที่กลุ่มคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อย

ถ้าเกิดว่าดูจากกระแสแล้วเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมาไม่มาก ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเอาอยู่
มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของกำลังตำรวจ
ถึงเก้าสิบห้ากองร้อยด้วยกันนะคะ
มีการวางแผนรับมือ
แล้วก็มีความพยายามในการเจรจามาตลอดกับกลุ่มแกนนำ
แต่ว่าพลเอกประวิทย์บอกว่าแกนนำเขาไม่เจรจาด้วยนะคะ

แต่เขาไม่คุยด้วยกับผม
ฟังเสียงบิ๊กป้อมซะหน่อยดีกว่าประเด็นนี้ฮะ ค่ะ ไม่กังวลนะครับนะครับ เพราะว่าเราก็ก็ เราก็เราก็อยากจะคุยกับเขาอะนะ เราอยากจะทำความเข้าใจครับ
เพราะว่าผมผมก็คิดว่าคงจะมาไม่มากนะ ผมคิดว่าคง
จะมาไม่มากนะคะแต่มีการเตรียมตำรวจควบคุมฝูงชนไว้ถึงเก้าสิบห้ากองร้อย

มากกว่าจากเดิมในวันที่ สิบเก้า กันยายนการชุมนุมครั้งก่อนเกือบเท่าตัวค่ะ
ทีนี้เราไปถามพันธ์ตำรวจเอกวัชรีธรรมเสมาผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสามนะคะ
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่รอบธรรมเนียบรัฐบาลซึ่งถือว่าเป็นจุดเป้าหมายเลย
เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมในการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
บอกว่าในวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้ตำรวจสันติบาลดูแลธรรมเนียบรัฐบาล
จะมีวางกำลังประจำทุกตึกภายในธรรมเนียบรัฐบาล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตึกไทยคู่ฟ้าตึกบัญชาการหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้ตำรวจที่ประจำธรรมเนียบรัฐบาลมีถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนาย
หากกลุ่มผู้ชุมนุมปักหลักค้างคืน
ก็จะต้องมีการประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล

พื้นที่ที่จะมีการประสานว่าจะให้เป็นพื้นที่ชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นนะคะ
อยู่ที่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษยาวไปถึงแยกนางเลิ้ง
แต่จะไม่ให้ข้ามสะพานชมัยมรุเชษมา

ต้องดูเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาประกาศว่าเขาจะไปรอบธรรมเนียบถูกไหมฮะ
เอาล่ะทีนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มแก่นำกันหน่อยนะคะ
เชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาร่วมการแสดงพลังหยุดเรียน

เพื่อร่วมกันประท้วงขับไล่รัฐบาลโดยเฉพาะตัวพลเอกประยุทธ์นะคะ ครับ
ความเคลื่อนไหวจากกลุ่มผู้ชุมนุมนายอานนท์นำพานะคะ
แล้วก็แก่นำกลุ่มอื่นบอกว่ามีการประกาศผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าการต่อสู้คราวนี้เป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีความเป็นคนที่ต้องเท่าเทียมกัน
เช่นการยกเลิกระบบ วุฒิสภานะคะ
ก็ประเด็นเรื่องของอำนาจของสวนะฮะต่อการเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เรื่องของการยุบสภาเรื่องของให้นายยกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นข้อเรียกร้องของการชุมนุมครั้งนี้นะครับ